หนุ่มนอกวงการแต่คู่นี้เนี่ยเขาไม่คุกเข่าขอแต่งงาน
ไม่มีแหวนอะไรให้ทั้งนั้น ไม่หวานหวานโรแมนติก
ไม่หวานโรแมนติกให้เป็นอะไรรู้ป่ะนาฬิกา
แถมขอแต่งงานผ่านทางเฟสไทม์คือโทรศัพท์โทรหากันคุยกัน

ซึ่งโดนัทบอกว่าเลิกดีเนี่ยปลายปีนี้นะคะ

ก่อนหน้านั้นเขาไปรับที่กอง

ก็ไปถึงเราก็ถ่ายไม่เสร็จแล้วคนที่กองก็มาแบบเคาะกระจก
ว่าเอ้ยลงมารอตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาหมดฟิลเขาก็เลยแบบก็เลยใส่กระเป๋าไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยจนเขาต้องโทรมาบอกว่าเออเห็นหรือยังแล้ว
เออก็แบบเดี๋ยวเออสิ้นปีแต่งงานกันแล้วก็วางหู ก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรแบบ FaceTime ตรงนั้นเพราะแบบมันเหมือนพอเรา plan นะคะว่าเราจะทำอะไรแล้ว เป็นการขอแต่งงานทางโทรศัพท์

มันก็ทำให้เกิดอะไรที่มันน่ารักอีกแบบนึง
จะร้องไห้เพราะแบบมันผิดขนาด

รายนี้เขาบอกว่าจัดสองวันทั้งกรุงเทพและภูเก็ตนะคะ
เตรียมงานคืบหน้าไปถึงไหนแล้วไปฟังกันจ้ะ
Wedding Planning เต็มๆเลยค่ะ เพราะว่าจะแต่งพฤศจินี้ค่ะ
รายละเอียดยังเหลืออีกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
พอดีที่ภูเก็ตโชคดีว่ามีบริษัทช่วยเรื่องการตกแต่ง

รู้สึกว่าจะไปเจอดีไซเนอร์สองคนเนี่ยค่ะน่าจะอาทิตย์หน้า
ชุดค่ะสี่ชุดห้าชุด

ตื่นเต้นทุกวันที่แบบมีอะไรเข้ามาที่แบบโอเค
อันนี้แบบดอกไม้ที่เลือกนะอันนี้ชุดนะ
อันนี้แบบเริ่มคิดว่าเฮ้ยแหวนแต่งงานก็ต้องเลือกอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอรายละเอียดเริ่มลงตัวแล้วเริ่มแบบเฮ้ยมันเป็นแบบมันจะเกิดขึ้นจริงแล้วอะ
ต้องบอกว่าปลายปีนี้เนี่ยเลิกแน่นทั้งนั้นเลยนะคุณ
สาวเตรียมแต่งเยอะเลย วางแพลนไปงานยังไงกันดีเนี่ย

แต่ว่าก็ต้องแสดงความดีล่วงหน้ากับหลายคู่ด้วยนะคะ
เห็นสาวเขาแต่งงแต่งงานมองหน้ากันเอง